เอาไปดูที่ชายภูมิกันหน่อยเรื่องนี้ทำให้ชาวบ้านเขาตกอกตกใจ
ไปเจอรอยเท้าสัตว์ใหญ่เบลอเบอร์เทอร์

เหรออุ้ยแต่อันนี้อันนี้อันนี้ดูเป็นเท้าสัตว์เหมือนกับอะไรอุ้งตีนหมี

เขาแชร์กันแล้วชาวบ้านเขาก็กลัวมันสัตว์ดุร้ายหรือเปล่า

มีการนำภาพรอยเท้าสัตว์คล้ายกับรอยหมีขนาดใหญ่
เข้าป่าไปเจอรอยเท้านี้สะดุ้งเลยมันรอยอะไรอะนะฮะ
จากนั้นก็มีการแชร์ต่อไปแล้วก็พูดแล้วก็สันนิษฐาน
กันไปต่างนานาบางคนก็ว่ามีบางคนก็ว่าเสือนะ
ครับล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเจอผู้ใช้
ในพื้นที่ ตำบลวังตะเข้นะครับอำเภอหนองบัวระเหวจังหวัดชัยภูมิครับ
ไปพบกับคุณกองเงินศึกคุณทศอายุห้าสิบปีบอกว่า
ไอ้รอยเท้าที่เห็นเนี่ยผมไปเจอที่ไร่ข้าวโพดของผมเอง ค่ะ
นะฮะอยู่ติดกับเทือกเขาปากคอกท้ายหมู่บ้านหัวสะพาน
คือก่อนที่จะไปเจอรอยเท้าเนี่ยมีชาวบ้านอีกหมู่บ้านนึงเนี่ย
เอาควายไปเลี้ยงตามแนวเทือกเขานะฮะที่เขา ป่าคอก
จู่หมามันเห่าแล้วหมามันไปเจอกับรอยเท้า
ไปเจอกับสัตว์ที่บอกว่าคล้ายกับหมีตัวใหญ่นะคนเขาก็ไปเห็นพอดี
จนกระทั่งเขาบอกว่านะไอ้หมาตัวนั้นอะกับไอ้หมีตัวนั้นอะ
มีการต่อสู้กัน จนเจ้าของควายตกใจร้องตะโกน
แถวนั้นพอดีก็เลย มองเข้าไปเห็นสัตว์ตัวดำดำเทา
เทาตัวใหญ่มาก กำลังวิ่งหนีหมาสามสี่ตัว ค่ะ

แล้วหมามันไล่ตะเพิดไอ้สัตว์ตัวที่ว่า
ดำเนี่ยเข้าป่าเข้าเขาไป หรอ
แต่มันไม่เห็นชัดว่ามันคือตัวอะไร
มันดำเทาตัวใหญ่นะฮะ
สักพักหนึ่งสัตว์ที่ว่าก็หนีหายไปครับ

เยอะเลยวนเวียนอยู่ในป่าข้าวโพด
ประหนึ่งว่ามันออกมากินข้าวโพดอะคุณ
แล้วก็ไปเจอรอยคุ้ยเขียหาของกิน

ฟัง เสียงชาวบ้านหน่อยครับ ค่ะ มันจะเชื่อมต่อกับ ไปเขตอุทยาน เป็นหมาไล่ตัวอย่างเนี้ยมันหมาคุ้มตัวอย่างเนี่ยประมาณน่ะ ห้องบอกผู้สายมันก็ ตกใจประมาณน่ะ วันนึงผมก็จะเห็นจังหวะหนึ่งวับพอดีบัดนี้ก็หมาก็บ้มบ้มอยู่น่ะ ช่วงนั้นบัดนี้ก็เห็นตัวนี่แล้วก็โดดลงแล้วหมาก็ไล่ตามไปอีกสองสาม เออ เขาก็เลยแนมไปเห็น

ไม่เห็นตัวมันไม่เจอตัวมัน
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นหมีหรือเปล่า
แต่ฝากรอยเท้าเอาไว้ใช่ไหม
เออคือถามว่าชาวบ้านกลัวไหมก็ไม่ได้กลัวนะ

เพราะว่ามันก็เคยชินก็ทำไร่ทำนาในพื้นที่ในป่าในเขามานานแล้ว
แต่ว่าอยากจะให้ตรวจสอบให้แน่ชัดนะฮะ
ไม่รู้ว่าตัวอะไรเพราะเกรงว่าเดี๋ยวพรานป่าจะไปเห็นสัตว์แล้วก็เอาล่าไปซะก่อน
ถ้าเป็นหมีมันก็อุ้งตีนหมีใช่ไหม

เอาไปกินเอาไปขายต่ออะไรแบบนี้
ก็เลยอยากจะวอนให้กับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหน่อย
ชาวบ้านจะได้มั่นใจแล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นสัตว์ที่ควรจะดูแลก็ดูแลมันต่อไป